คุณผู้ชมไปดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับว่าที่เจ้าสาวคุณก้อยรัชวินค่ะ
เจอกี่ครั้งกี่ครั้งยิ่งช่วงนี้เนี่ยออร่าจับมากเลยนะคะ
เพราะว่ากำลังจะเป็นเจ้าสาววันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะโอ้โหเปล่งประกายออร่ากันมาเลยนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก้อยรัชวินเองก็ได้โพสต์ภาพไปลองชุดแต่งงานนะครับ
เป็นชุดจากแบรนด์อาซาว่าค่ะทำเอาหลายคนเอ่ยปากชมว่าโอ้โห
สวยสมการรอคอยและอลังการมากเลยนะฮะล่าสุดเจอตัวค่ะ
เจอคุณก้อยคุณก้อยก็บอกว่างานแต่งตอนนี้ก็เริ่มไปงาน
เริ่มไปบางส่วนแล้วนะคะธีมของงานในปีนี้นะคะ
บอกเลยว่าเป็นธีมสวนสนุกเป็นความต้องการของทั้งคู่ค่ะ
อยากให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันส่วนเรื่องชุดเจ้าสาวที่คุณก้อยเลือกเนี่ย
เป็นแบรนด์ไทยทั้งหมดเลย สี่ถึงห้า ชุดค่ะ
ตามพิธีการในวันนั้นนะคะโดยแอบเผยว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะคะ
มันก็แปลกเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยแต่งงาน

ไม่เคยเห็นตัวเองในภาพแบบนี้มาก่อนแล้วก็ส่องกระจกแล้วก็ตกใจ
ก็รู้สึกว่าก็ตื่นเต้นค่ะ
คงจะเป็นภาพที่ คนไม่เคยเห็นทั้งก้อยและพี่ตูนนะคะ

มันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่มันมากขึ้นนะคะไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าโอ้มันเป็นแบบ
คือเราแค่รู้สึกว่าการที่เราได้ใช้เวลากับคนคนหนึ่งมายาวนานถึงสิบปี
แต่เรากลับรู้สึกว่ามันเพิ่งผ่านไปไม่นาน
เราจะต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปอีก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีข้างหน้า
อันนั้นน่าตื่นเต้นว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจ้าสาวยืนยันนะคะว่าเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนในงานแต่งงานกับทีมสวนสนุก

ใช่แล้วค่ะก็อีกไม่นานเกินรอนะคะสำหรับงานแต่งของทั้งคู่นะ